ยิงกันบาดเจ็บทั้งที่เป็นเพื่อนบ้านกันด้วยซ้ำนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับคือมือปืนมือยิงเขาโดนเพื่อนบ้านกล่าวหา
ว่าไปขโมยเครื่องช็อตปลา
ทั้งที่เขายืนยันบอกเขาไม่เคยขโมยของของเพื่อนบ้านเลยนะครับ
และคนที่กล่าวหาก็คว้าปืนจะมายิงเขาก่อน
ปรากฏว่าเขาก็ยิงสวนไปจนทำให้เพื่อนบ้านคนนั้นถูกยิงจนเจ็บสาหัส
คุณผู้ชมฮะมันมีคลิปช่วงหนึ่ง
อาจจะไม่ได้เห็นภาพตอนยิงหรือเห็นภาพทะเลาะกันชัดเจนหรอก
แต่มันมีเสียงของการถกเถียงจนกระทั่งเกิดเหตุยิงกันนะครับ
ไปฟังกันนะฮะ
ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อ
ไปแล้วนะ จ้า จ้า พ่อ
ตียาย ไอ้ออกไป ไปไป ทำไมไปตียายทำไม
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ

และหลังจากที่คลิปตัดไปนั่นก็คือการยิงกัน

หลังจากตำรวจได้รับแจ้งว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายนะครับ

หลังวัดเขาไม้แดงที่หมู่ห้าตำบลบางพระอำเภอศรีราชา
จังหวัดชนบุรีตำรวจของสพศรีราชา
เขาก็รุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
พบผู้ได้รับบาดเจ็บคือนายชัยยันพลภัยพานอายุสี่สิบปี
หงายจมกองเลือดบาดเจ็บสาหัสแล้วครับ
สภาพบริเวณศีรษะมีบาดแผลถูกปืนยิง

นอนหายใจรวยรินแบบนี้อยู่กลางแดด
เจ้าหน้าที่ต้องเอานี่คุณผ้ามาบังแดดไว้

ก่อนจะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาครับ

ส่วนผู้ก่อเหตุก็คือนายนาราธิบคุณวัน
อาศัยช่วงชุลมุนขับรถกระบะหลบหนีไปนะครับ
จากนั้นครอบครัวของนายนาราธิปผู้ก่อเหตุ
ได้พานายนาราธิบมาเข้ามอบตัวกับตำรวจ
พร้อมกับของกลางอาวุธปืนขนาด สิบเอ็ด มม แล้วก็มอบคลิป
ตอนที่มีปากเสียงให้กับผู้สื่อข่าวและตำรวจนะครับ
โดยฝั่งของมือยิงนะครับพ่อเลี้ยงของมือยิง
ชื่อว่านายถนอมคุณวันอายุห้าสิบสี่ปีก็เปิดเผยนะครับว่า
ครอบครัวของเขาเนี่ยคือวันเกิดเหตุนะคุณ
ได้เดินไปเก็บผักที่บริเวณตีนเขาไม้แดง
ซึ่งเส้นทางที่เดินไปต้องผ่านบ้านพักของนายชัยยันผู้บาดเจ็บ

เพราะทุกครั้งที่เดินผ่านบ้านของนายชายันนะคุณ
นายชายันจะตะโกนด่าทุกครั้งเลย
หาว่าครอบครัวของเขาเนี่ยขโมยเครื่องช็อตปลาไปนะครับ
บอกว่าพวกแกขโมยเครื่องช็อตปลาของบ้านฉันไป

ในขณะที่ครอบครัวของผู้ก่อเหตุ
ก็ยืนยันบอกไม่เคยขโมยเลยนะครับ

แกเอาไปไว้ที่ในกระท่อมท้ายหมู่บ้านหรือเปล่าแกลืมไว้หรือเปล่า ครับไม่มีฮะก็เถียงกันไปแบบนี้ในทุกๆครั้งที่มีการเดินผ่านหน้าบ้านกันนะครับคือมันไม่มีหลักฐานไม่มีภาพ จากกล้องวงจรปิดอะไรยืนยันเลยอะ ค่ะ
ครอบครัวของผู้ที่ถูกกล่าวหาก็บอกว่า
เครื่องช็อตปลามันจะสักกี่บาทเชียวเดี๋ยวจะซื้อให้
หลังจากนั้นทะเลาะและมีปากเสียงกัน

ในขณะที่มีเหตุชุลมุนวุ่นวายนะครับ
นายชัยยันคนเจ็บก็ถือปืนลูกซองมา
แล้วยิงใส่ครอบครัวของผู้ก่อเหตุจำนวนสองนัด
แต่ทีนี้ครับพ่อเลี้ยงของผู้ก่อเหตุ
คนในครอบครัวหลบได้ทัน
และท้ายที่สุดนะฮะนายนาราธิบลูกเลี้ยงของเขาเนี่ย
ก็คว้าอาวุธปืนขนาด สิบเอ็ด มม ออกมายิงสวน
กระสุนพุ่งไปเจาะศีรษะนายชายัน
นายชายันล้มแน่นิ่งไปนะครับ
ยอมรับผิดครับผมยอมรับผิด
มันหายมันเอาไปวางไว้ที่กระท่อม

สามอาทิตย์สี่อาทิตย์ผมก็

หาว่าเอาเอาที่ไอ้นี่ไป
ครับยายก็เลยบอกมันแพงเท่าไหร่วะไอ้หอย
เดี๋ยวกูจะซื้อไส้จะซื้อให้มึงเอง
มึงบอกมามันก็ไม่ยอมนะ
แหละฮะมันก็เป็นปัญหาบานปลายนะคุณนะ
ทะเลาะกันเพราะเรื่องของเครื่องช็อตปลานะครับ
ฝ่ายหนึ่งก็หาว่าอีกฝ่ายหนึ่งขโมยไป
อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าไม่เคยขโมยเลยนะครับ
ตำรวจสอบสวนนานกว่า๑ชั่วโมง
นายนาราธิปผู้ก่อเหตุให้การรับสาภาพครับ
ว่าเขาเป็นคนก่อเหตุจริงนะครับ

อ๋อยอมรับแน่นอนว่าเรายิง

โดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็พยายามฆ่าผู้อื่น
และคลิปนี้ก็เป็นคลิปหลักฐานนะครับ

บอกว่าพวกเขาก็โดนเหมือนกันนะครับ
โดนทั้งด่าโดนทั้งเอาปืนจากคว้ามายิงนะครับ
แต่ท้ายที่สุดเรื่องนี้เป็นคดีนะครับ

มอบตัวเองแล้วนะฮะ ใช่ค่ะ